ใช่ค่ะใหม่ดาวิกาไม่รู้ว่าราศีอะไรนะคะ
ทั้งดวงเรื่องงานเรื่องความรัก
โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจช่วงนี้

นี่คือจะบอกว่ามันดีทุกอย่างจริงนะ
ก็เรียกว่าเป็นคนสวยใจบุญแล้วกัน
รณรงค์ช่วยเหลือช้างก็เลยโดนหลายๆคนชมบอกว่าใหม่เนี่ยโอ้โหดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนี้กำลังมาเลยค่ะ
ขึ้นนะคะออร่ากระจายผลงานละครกับหวานใจคุณเต๋อฉันทวิทย์อีก
เดี๋ยวจะลงจอให้ได้กรี๊ดให้ได้ฟินกันแล้วธันวาคมนี้นะคะ
เขาเรียกอะไรลุงลิงเนาะ ลุงกับลิงลุงกับลิง

มีคิวออนแอร์แล้วค่ะแต่ว่ายังถ่ายแบบ ยังยังอาจจะไม่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

แฟนลุงลิงเตรียมพร้อมรอดูแล้วค่ะ

คะ ความฟินล่ะคะลุงลิงลิงลุงแฮชแท็กจะมาไหมคะ
ก็ต้องดูกันค่ะว่ามีไหม
จะมีโอกาสได้ไปทานข้าวอะไรกันอีกไหมคะ?
ก็มีนะคะก็มีก็
ถ้ามีเวลาว่างก็เจอบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือจริงแล้วนะคะดิฉันเจอแฟนคลับคุณใหม่งานนี้แหละค่ะ

ก็เข้าใจน้องใหม่นะคะก็ตอบได้ประมาณนี้แหละค่ะ

ธันวาคมนางสาวไม่จำกัดนามสกุลนะคุณผู้ชมค่ะ